เข้ามาแล้วในขณะที่บรรดาพระกำลังร้องวงฉันพัฒนาหาร

ให้เกียรติ รูปร่างด้วยเพราะว่าอาจจะมีแบบว่าความตุ๊ตะหน่อย เออ

แล้วมานั่งอยู่ข้างพระเลยครับนั่งข้างหลวงพ่อเลย

ท่านฉันอะไรเราก็ฉันตาม
มีทั้งกล้วยมีทั้งข้าวมีไข่พะโล้เมนูของปิ้งย่างทอดทุกอย่าง
ดูครับแล้วเขานั่งแบบสงบเสงี่ยม
เรียกได้ว่านั่งข้างขนาดนี้ใจจืดใจดำไม่ให้ก็ให้รู้ไปสิ
ไม่ได้แล้วแล้วเดี๋ยวเขามีเมนูโปรดด้วยนะ

เขามีการแชร์คลิปนะเป็นลิงตัวใหญ่เลย

โดยที่ไม่ได้ดุนะไม่ได้ทำร้ายพระไม่ได้ทำร้ายญาติโยมนะฮะ
หลวงพ่อหลวงลุงหลวงน้าหลวงพี่ก็เอ็นดูต่อลิงตัวนี้ด้วย

มาตรงนี้ได้กินขนมขบเคี้ยวครับ

คือในคลิปเนี่ยจะมีพระพูดว่าดูซิจะไปหาหลวงพี่องค์ไหน
แล้วก็นั่นแหละครับไปทุกที่ที่มีอาหารครับ
ขาวหวานนมขนมไปหมดฮะ

เราไปเจอกับเจ้าของโพสต์

พระวินัยทรศิรพงศ์

เจ้าอาวาสวัดหนองยาวใต้อยู่ที่ตัวเมืองสระบุรีนะครับ
เจอแต่พระแต่ไม่เจอลิงท่านก็พาไปดูนะ

บนเปรย์ที่เขาอยู่ก็ไม่เจอ
จุดที่เขาชอบมานอนหลบก็ไม่เจอ

ไปเวลาฉันเพลอะไรอย่างนี้เปล่า
นี่ถ้าปกติเขาอยู่เขาจะมานอนอยู่แบบนี้

ที่นอนส่วนตัวครับเขาเป็นหลวงพ่อจอกไงฮะ
พระวินัยทรบอกว่าคือลิงตัวนี้ไม่ใช่ลิงที่วัดเลี้ยงนะ

แล้วก็ชอบมาหากินดินี่สารของวัด
แล้วก็มานอนอยู่ที่ศาลวัดด้วยตรงจุดนี้

นี่ นี่ตอนที่เขาอยู่
แต่ว่าล่าสุดฮะลองขึ้นคู่ขนานก็ได้

วินโดว์คู่ก็ได้ว่า คือวันนี้พี่ไปอะเขาไม่ อยู่กินอิ่มนอนหลับ นั่นแน่
กินกับนอนครับแต่วันนี้มีแต่ความว่างเปล่า
เคว้งคว้างมีแต่น้องหมาฮะ

แล้วสังเกตสิบันไดไม่มีนะ ใช่ ความแสนรู้ อุ้ยนี่เท้าคางเหรอนั่งเท้าคางเหรอ นั่นแน่
จ่อครับให้อะไรกินหมดเมื่อก่อนที่ชอบคือ
เขาชอบกินอะไรรู้ไหม คือไส้ดอกบัว
ไส้ดอกบัว เวลาดอกบัวมีชาวบ้านมาถวาย
เขาจะเด็ดกรีบทิ้งแล้วจะกินไส้ที่มันเป็นสีทอง
กินตรงนั้นนะฮะเนี่ยแต่หลังนี่คือเปลี่ยนใจมากินขนมขบเคี้ยวเยอะขึ้นแล้ว
นี่นะฮะเวลาหิวกินตามธรรมชาติ
แต่ว่าหลังเนี่ยก็จะมาร่วมวงฉันพัฒนาหารด้วย
ดูสิครับเคี้ยวตุ้ยเลยนะฮะ
ติดใจขนมติดใจนมผลไม้
และนอกจากนี้ครับไม่ได้ร่วมวงแค่ตรงนี้นะ
ศาลของวัดเวลาชาวบ้านเอาของไปถวายที่ศาล
ก็จะเห็นหลวงพ่อจ๋อไปร่วมแจมด้วยเหมือนกัน
ก็ไม่ให้พระกินกงกินก่อนเลยเนาะเออ
หลวงพ่อจ๋อขอแจมทุกที่ที่มีอาหาร
แล้วดูสิเขาไม่ดุเลยนะครับอย่างไรก็ตาม
ก็อาจจะต้องดูแลสุขภาพหน่อยนะเพราะว่าถ้าน้ำหนักเยอะไป
ก็เป็นห่วงเดี๋ยว โรคภัย จะตามมาไง นี่ฮะ เออเดี๋ยวป่วยใช่
เอ็นดูจังเลยนะคะได้ยิ้มแป๊บเดียวมาเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า